นายหลอดเกรดสุระกับนางทองม้วนดีมูลนะครับในรองเนี่ยอายุสามสิบเจ็ดนะ นะครับนี่ครับ คือออกไปดักหนู
ออกไปดักหนูจับนกในป่าภูเมง
ตั้งแต่หนึ่งธันวาคมวันนี้ที่เท่าไหร่แล้วอะ
นะฮะโอ้โหหลายวันแล้วอะนะครับ
วันนี้วันที่เก้าแล้วนี่นะฮะ
หายตัวไปหายังไงก็หาไม่เจอ

ก็เลยไปแจ้งความที่สพมันจากคีรีนะครับ
แล้วก็ขอให้ผู้ใหญ่บ้านช่วยกันระดมคนออกตามหาหน่อย

ห่างจากหมู่บ้านไปสักสามกิโลเมตรได้
นางหนูไกรแก้วเกินอายุห้าสิบสองปี
คนที่เป็นอาของในรองเล่าบอกว่า
พ่อแม่พี่น้องไม่ติดใจนะ

ว่านายรองจะถูกทำร้ายหรือจะได้รับอันตราย
แต่ข้องใจว่าหายไปด้วยเรื่องอะไรนะครับ

ก็เลยพึ่งคนก็แล้วลองไปหาพระบ้าง
นิมนต์พระสงฆ์ไปทำพิธีเปิดป่าเปิดเขานะครับ
เพื่ออยากจะเจอตัวหลานชายโดยเร็ว
ตอนนั้นเนี่ยนะครับก็เอาวันเดือนปีเกิดบอกกับพระไปด้วยนะฮะ

ลองเนี่ยนะถูกผีพาไป
แต่ยังมีชีวิตอยู่นะเอาฟังคุณอาเล่าหน่อยฮะ

ผีพาไปชวนไปนะเดินไปเรื่อย
ถ้าเขาออกแล้วแกจะกลับมาเอง
ถ้าออกจากร่างของแกแล้วนะ จะกลับมาเองไม่ตาย โอ้พระ

อีกสองวันลองมันจะกลับมาบ้าน

ทำให้ทุกคนเริ่มสบายใจและเริ่มมีความหวังครับ
ขณะเดียวกันตำรวจก็ทำหน้าที่ของตำรวจไป
ก็คือแกะรอยหาสาเหตุของการหายตัวไป

แต่ตำรวจสงสัยสงสัยเรื่องประเด็นการถูกทำร้าย

ตำรวจว่าเฮ้ยนี่มันรอยเลือดนี่
นะแล้วเลือดใครมาจากไหนตำรวจยกมอเตอร์ไซค์นะครับ

แม้ว่าญาติญาติจะบอกว่าคุณตำรวจอันนี้เลือดมันเป็นเลือดหนู
ไอ้ลอยมาไปหาหนูแล้วมันมาห้อย
ห้อยเอาไว้เลือดหนูมันก็เลยหยด

แต่ถ้าคุณตำรวจจะดูเรื่องฆาตกรรมดูเรื่องโดนทำร้ายเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ทำไปตามหลักวิทยาศาสตร์ก็แล้วกัน
เดี๋ยวลองมาดูว่าอีกสองวันในรองจะกลับบ้าน
ตามที่พระอาจารย์ทองดำท่านได้บอกเอาไว้หรือเปล่านะครับ
ครับการหายจากบ้านเนี่ยอย่าว่าแต่เด็กเล็กเลยนะฮะ
ผู้หลักผู้ใหญ่แบบนี้ก็มีโอกาสหายได้เหมือนกัน